นอกจากงานคอนเสิร์ตที่แบบศิลปินตบเท้าผลัดเปลี่ยนกันมาร้องเพลงเพราะของแม่พึ่งกันแล้วนะฮะ
เตรียมจดกันได้เลยคุณผู้ชมค่ะ
งานนี้นะบรรดาคนลุกทุ่งที่ไปงานแหละ
เขาทั้งล้วงทั้งหาโชคมาฝากกันอาจจะมีใครบ้างขอเริ่มกันเลยค่ะ

ค่ายหรือเปล่าเนี่ยไปวัดทัพกระดานกันไปร่วมงานคอนเสิร์ตค่ะ
ก่อนจะทำการแสดงก็มากราบไหว้แล้วก็ขอพรแม่พึ่งก่อน

มีแฟนคลับแฟนเพลงของศิลปินมารอกันเยอะเลยค่ะ
และที่ขาดไม่ได้อย่างที่รู้กันเสี่ยงโชค
แล้วก็น้องเปล่าปาวลีแล้วก็หนุ่มตรีชัยนรงค์
ขอทำการล้วงหายเอาคนละเลขแล้วกัน

พอดีจะได้เป็นเลขอะไรบ้าง

พี่ตรีได้มาแล้ว ศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า นะ

ตามนั้นคุณผู้ชม ศูนย์ เก้า เจ็ด หรือจะเป็น เจ็ด เก้า ศูนย์ หรือจะเป็น
เก้าศูนย์เจ็ด อะไรก็ลองสลับสับเปลี่ยนกันดูตามชอบแล้วกันนะ
บางคนบอกว่าต้องไปโฟกัสเฉพาะเลขสามหนึ่งหรือเปล่า
เพราะมันครบรอบการจักรไปสามสิบเอ็ดปีหรือจะเป็นวันเกิดวันเสียชีวิตไหม
เลขพวกนั้นหาไม่เจอกันแล้ว
คราวนี้ทุกคนก็เลยมาโฟกัสเลขดารากันแล้วกัน

ไปต่อกันที่แม่ฮายกันบ้างดีกว่า

นี่ไปเชฟบ้ากันอยู่บนวัดทัพกระดานนั่นแหละค่ะ
เมื่อวานนี้แม่ฮายอภพรแล้วก็พี่ก้าวอำพรแหวนเพชร

แล้วก็น้องมอสวัฒนาเพชรสุพรรณนะฮะ

เดินทางไปร่วมงานก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ต

ล้วงหายขอพรเสี่ยงโชคหน้าหุ่นของแม่พึ่ง

งานนี้แม่พึ่งจะให้เลขไหนมาบ้าง

แล้วศูนย์กับเก้ามีตลอดทุกรอบ

แม่ฮายเนี่ยเล่าให้ฟังว่าได้ศูนย์หกเก้าใช่ไหม
ยังไม่ทันได้ล้วงหายอย่างที่ภาพเราเห็นเนาะ
เลขมันกระโดดกระเด้งลูกปิงปองมันดีดออกมานะ
ก็เชื่อว่าแม่พึ่งเขามาให้โชคว่างั้นเถอะ
ต่อกันที่เจ้าพ่อเจ้าแม่ตัวเลขพี่มนต์สิทธิ์ครับ
สร้อยค่ะคนนี้ก็อยู่วัดทัพกระดานเหมือนกัน

หลังจากนั้นก็จัดตัวเลขให้เอฟซีที่ติดตามกันเลยนะ

เลขที่ล้วงหายได้มาก็คือสาม
ศูนย์แปด ค่ะ สามศูนย์แปดนะคะแกบอกว่าหมานๆเลขนี้
เลขศูนย์ก็มานะตลอดเลยนะ

ไปดูนักร้องสาวสายมูเรไรไลฟ์สดกันบ้าง
ที่เดินทางมาร่วมงานหลังจากที่ไหว้ขอพรเสร็จสับแล้ว
คือหลังเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยนะจะมีโต๊ะ
แล้วก็มีภาพของแม่พึ่งแบบนี้นะคะ
ตั้งเอาไว้ให้นักร้องเนี่ยมากราบมาไหว้และขอพรกัน
รวมถึงมีหายด้วย
เอาไว้ให้นักเสี่ยงโชคได้ลุ้นโชคกันนะคะ
งานนี้สาวเรลัยวันนี้มาสวย

จริงแล้วเนี่ยเธอมาถ่ายรายการล้วงหายได้เลข
จากนั้นตอนเย็นก่อนขึ้นเวทีก็ไหว้ขอพรแม่พึ่งพร้อมกับล้วงหาย

ที่มารอชมคอนเสิร์ตได้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชม
มารอลุ้นกันละกันเผื่อว่าจะได้โชค
ซึ่งจะได้เลขอะไรนั้นจับตาดูให้ดีค่ะ
ดูกล้องหน่อยครับ อ้าวคุณผู้ชมค่ะ
กับเจ็ดสามเลขที่ได้ก็คือเจ็ดสามและสี่

ซึ่งแฟนนะคะซึ่งจะบอกว่าสาวเรลัยเนี่ย
เวลาไปล้วงเลขที่ไหนแฟนก็มักจะได้โชคได้ลาบอยู่ตลอด
ครั้งก่อนก็มาเสี่ยงเซียมซีได้เลขห้าห้า

เดี๋ยวไปฟังนักร้องสาวสายมูในไลฟ์สดกันสักนิดนึงค่ะ

ได้เลขเจ็ดสามค่ะ
แล้วก็มาต่อด้วยคอนเสิร์ตตอนเย็น
ก่อนขึ้นเวทีเราก็ต้องมีการไหว้ขอพรแม่เนาะ
ก็ได้ล้วงอีกหนึ่งครั้ง
จากการที่ทุกคนอยากจะได้
ก็เลยก็เลยล้วงอีกหนึ่งครั้งได้เลขมาสองสี่ค่ะ

ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วไปไหนมาไหน
เรไรเรไรล้วงหายหน่อย

ต่อกันที่ทายาทของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังกันบ้างดีกว่า

มางานคอนเสิร์ตที่วัดทัพกระดานด้วย

เผลอแป๊บเดียวโตเป็นนุ่มแล้วน่ารักมาก

ไม่เคยมีใครได้หนึ่งสามจวดแบบนี้

หนึ่ง สาม ชุดตัวเลขเนี่ยตรงเป๊ะเลยนะคะไปตรงกับเลขวันครบรอบของแม่พึ่งพุ่มพวง
หรือว่าเลขหนึ่งสามสามหนึ่งจะนำ

แต่ว่าเมื่อสักครู่ลูกที่สองเลข๓

จะไปแผงลอตเตอรี่แล้วตอนนี้คุณผู้ชม
ก็ว่ากันไปพรุ่งนี้ทุกคนรวยแล้วกัน